คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่คนรักกันหน่อยดีกว่า
สมัยนี้คนคลั่งรักไม่ใช่มีแค่วัยรุ่นใสนะ
คู่นี้เห็นเลยแล้วเพลงขึ้นมาเลยนะ

พี่เคลลี่ธนพัฒน์กับแฟนสาวคุณพลอยคุณผู้ชมค่ะ
ชีวิตจริงความหวานทะลุร้อยค่ะ
หมอเรียกพบแล้วนะหวานเกิน
พี่เคลลี่บอกว่าตัวเองเนี่ยด้วยความว่าอะไรเป็นพี่ชายคนโตไง
ก็เลยถนัดในเรื่องของการดูแลคนอื่น
เพราะว่าอะไรคุณพลอยเขาก็ขยันเอาอกเอาใจพี่เคลลี่เหมือนกัน
คือต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ให้ไงเออนะฮะ
แต่ตอนหลังก็เริ่มชินและเข้าใจว่าเออคุณพลอยเขาก็อยากดูแลบ้าง
หลังจากนั้นค่ะเธออยากดูแลฉันใช่ไหมฉันก็อยากดูแลเธอ
งั้นเรามาสาดความหวานใส่กันไปเลยแบบไม่ยั้งค่ะคุณผู้ชม
เราเนี่ยลองให้พี่เคลลี่นะยกตัวอย่างความหวานให้นักข่าวเราดูหน่อย
พร้อมกับอัปเดตด้วยว่าไอ้ข่าวดงข่าวดีแต่งงานเนี่ย
พร้อมเมื่อไหร่ยังไงเล่ามาเลยพี่
ก่อนนอนว่าก่อนนอนต้องวีดีโอคอร์ให้เห็นหน้า
ต้องบอกว่ารักทุกครั้งก่อนนอนนะครับห้ามพลาดนะครับอันนี้ห้ามพลาด
ห้ามพลาดเด็ดขาดไหมโอ้โหตายจักเลย
ถ้าถามผมว่าผมจะแต่งอีกครั้งไหมถ้าแต่งกับพลอยผมแต่ง
แต่ในตอนนี้ก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาขอพร้อมในหลายอย่างก่อนแล้วกันครับ

ไงคุณก่อนนอนต้องวีดีโอคอลก่อนนะ
เตงวางก่อนดีเตงแหละวางก่อน
สักพักหลับคาโทรศัพท์ทั้งคู่เลย ทำไม ถึงว่า
ดึกจะโทรสั่งงานไม่รับเลย

มัวคุยอยู่เตเองวางก่อนเขาไม่วางสักทีเลยไม่ได้รับสายเจ๊นี่ไง